พาไปต่อที่อีสานกันหน่อยค่ะ ที่น้ำพองขอนแก่นโอ้ โห อืม อ่า
น้ำมันกัดซ้อ แล้วกัดซ้อถนนนะนะ ครับ
ต่อหน้าต่อตาชาวบ้านชาวบ้านเขากำลังใช้ถนนอยู่
เห็นภาพนี้น่ากลัวมากเลยค่ะ เอาลงอีกแล้วเอ้ย
น้ำมหาศาลน่ากลัวมาก
ระดับแตกต่างกันอยู่ประมาณสี่เมตร โอ้โห น่ากลัวมาก
น่ากลัวไหมล่ะคุณผู้ชมเห็นแบบนี้นี่คือต่อหน้าต่อตา
แล้วจะไปต่อยังไงล่ะคะดอมดูสิเนี่ย วินาทีที่ถนนขาดเลย
เออจุดตรงนี้คือถนนในพื้นที่บ้านห้วยเสียวนะคะ
ที่น้ำพองขอนแก่นคือมันก็เป็นผล กระทบ จาก ระดับแตกต่
สะสมหลายวันน้ำมันก็เยอะขึ้น มวลน้ำมัน ก็เยอะแตกต่างกัน อยู่ประมาณ สี่เมตร
ทีนี้พอมันไหลเชี่ยวมาแบบนี้ก็กัดซะถนน เชื่อม ระหว่าง หมู่บ้านไม่ สามารถที่จะเอา
ขาดพื้นถนนดูสิถล่มลงไปแบบนี้ค่ะ

บอกว่าบ้านบ้านห้วยเสียวน้ำพองน้ำมากนะคะ
แล้วก็ทางเข้าบ้านมันขาดแบบนี้
นี่เจ้าหน้าที่เขาก็ต้องเร่งไปดำเนินการไปซ่อมแซม
ให้ชาวบ้านเขาใช้ทางใช้เส้นทางสัญจรได้ด้วยนะคะ